ก็เป็นเหตุการณ์บนท้องถนนค่ะคือน้องชายผู้เสียหาย
โพสต์เอาไว้ในโลกโซเชียลบอกว่าพี่ชายอะขับรถบนทางด่วน
แล้วก็กำลังจะลงทางด่วนมันจะเป็นทางที่เป็นคอขวดอะค่ะ
มันแคบหน่อยครับก็เบี่ยงออกมาแล้วไปตัดหน้ารถอีกคันนึง
ด้วยความไม่ตั้งใจจริงแต่รถคันที่ถูกตัดหน้าโมโหมาก
ขับตามแซงปาดมาข้างหน้าแล้วขับแบบเหยียบเบรกตลอดเวลา
เหมือนจะให้ชนท้ายอะแล้วเบรกเอี๊ยดเลยนะเบรกปุ๊บลงมาจากรถ
มาทุบรถเขาเลยเดี๋ยวลองไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ
แจ้งตำรวจ เดี๋ยวเดี๋ยวผมแจ้งตำรวจ ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวตีกันโอ้ย เดี๋ยวกูแจ้งตำรวจ เนี่ยทรัพย์สินทรัพย์สินเสียหายมาทุบกระจกผมแตกเนี่ย เดี๋ยวทุบกระจกกูแตกนะทุบกระจกกูแตกนะ
เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวกระจกกูแตกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกระจกกูแตกนี่ ไอ้
โอ้โหทุบจนกระจกหน้ารถของผู้เสียหายแตกร้าวอย่างที่เห็นภาพอะค่ะ
นี่นะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานตอนเย็นสี่โมงเย็นนะคะ

บอกว่าพี่ชายกำลังกลับบ้านก็ขึ้นทางด่วนเส้นนี้เป็นประจำ
พอจะขับออกเนี่ยค่ะมันจะเป็นลักษณะทางมันแคบลงเป็นคอขวด
เปิดไฟเลี้ยวนะแล้วก็เบี่ยงออกไม่ได้ขับเร็วด้วยนะ
ไม่ได้เจตนาจะตัดหน้ารถคู่กรณีที่ตามมาด้านหลังเลย
แต่กลายเป็นว่ารถคู่กรณีโมโหคิดว่าแบบไปปาดหน้าเขาทำไม
ตัดหน้ารถเขาทำไมขับตามแล้วมาเบียดแล้วมาแซงแล้วมาปาดหน้า
แล้วก็ขับแบบขับขับเบรกขับขับเบรก
ไม่รู้ว่าเหมือนจะตั้งใจให้ไปชนท้ายหรือเปล่า
สุดท้ายเบรกอย่างแรงแล้วลงมาจากรถ
พยายามจะเปิดประตูรถของผู้เสียหายแล้วก็ทุบรถด้วย
จนเนี่ยกระจกรถของผู้เสียหายแตกร้าวอย่างที่เห็นนะคะ
แล้วผู้เสียหายเขาบอกรถเขาอะพี่อุ๋ยมีทั้งเด็กมีทั้งคนแก่
มีอาวุธมีอะไรหรือเปล่าเขาก็อยู่แต่ในรถ

พี่ชายมาจากลำลูกกาผ่านด่านทางก็จะเป็นคอ
ขวดบีบเข้าหากันซึ่งรถคันหลังเนี่ยมาเร็ว
ก็ส่งความเร็วขึ้นมาซึ่งรถคันหน้าก็พยายามจะเบี่ยงเข้าความเร็วกันอยู่แล้ว
มีการให้สัญญาณไฟเลี้ยวแต่ก็ไม่เกิดการเฉียวชนอะไร
แต่คู่กรณีก็ไม่พอใจก็ลงมาต่อว่า
หลังจากนั้นก็มีการแยกย้ายโดยพี่ชายเองก็ขับรถออกมาก่อน
คู่กรณีก็ยังไม่พอใจก็ยังขับตามมาปาดหน้า
ก็มีการเบรกเพื่อที่จะให้เขาชนท้ายสองครั้ง
ซึ่งครั้งที่สองเนี่ยเป็นการเบรกหยุดเลยนะครับ
แล้วก็ลงมาจะมาต่อยมาดึงประตูมาอะไรก็

หลังจากนั้นก็พอเห็นจะต่อยผ่านกระจกพี่ชายก็ปิดกระจกล็อกประตู
ทางคู่กรณีก็ไม่พอใจก็มีการทุบกระจกบาดหน้า
หลังจากนั้นผู้หญิงที่มาด้วยก็มาบอกขอร้องว่าไม่ให้โพสต์คลิป
คุณวัญชัยคนนี้ก็คือน้องชายของผู้เสียหาย
เป็นคนโพสต์คลิปแล้วก็เป็นคนให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเรา
ล่าสุดผู้เสียหายเขาไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้แล้วนะคะ
สพลำลูกกาค่ะเพื่อให้คู่กรณีมารับผิดชอบความเสียหายที่เกาะไว้
เพราะว่ารถของเขาก็ได้รับความเสียหายกระจกร้าวเลยอะ